ก็คือมีกรณีที่มีเพจหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมของดาราหอยทากท่านหนึ่ง
ระบุว่าดาราหอยทากชอบตะเวนทำบุญไปทั่ว

ซึ่งแต่ละที่ก็ทุ่มเงินมหาศาลมากมาย

พร้อมกับชาวคณะเนี่ยไปปีนถ้ำเพื่อความปัง
บวงสวงใหญ่โตจัดเต็มเครื่องเสียงดนตรี
ใช้เวลานานในการอธิษฐานนำสิ่งของข้อห้ามไปไหว้นะฮะ
จนหลายคนพุ่งประเด็นไปที่พี่แมนนั่นแหละ

ล่าสุดคุณกะละแมเขาออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า
จากข่าวคราวดาราขึ้นถ้ำนาคาและมีเหตุการณ์ต่าง
พี่แมร์ขอชี้แจงว่าไม่ใช่แมร์นะคะ
เพราะทุกครั้งที่เดินขึ้นถ้ำนาคา
แม่เดินขึ้นด้วยความเคารพทั้งสถานที่
ไปหาพ่อปู่แม่ย่าด้วยศรัทธาแบบมือเปล่า

ไม่มีเปิดเพลงเพราะข้างบนไม่น่าจะ
ไม่ใช่ว่าข้างบนเปิดเพลงไม่ได้อะ

จริงแต่ไม่รู้ว่าบวงสวงข้างล่าง

ถูกต้องนะเขาห้ามทำพิธีด้านบนด้วย

นึกออกป่ะบางคนโอ้โหรู้ว่าอยากจะศรัทธา
เยอะมากเอาพระเอาอะไรไปตั้งไว้เต็มไปหมด ไม่ต้องฮะเพราะว่าเขาบอกว่า
ข้างบนต้องการความเป็นแบบว่าธรรมชาติที่มากที่สุดหลังๆมากลับไป
ครั้งรู้สึกโอ้โหทำไมต้องเอาของไปตั้งกันเยอะแยะขนาดนั้น
เอาไปตั้งเราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่คือไปเก็บออกหรืออะไรอย่างนี้ไหม
พี่ก็กลายเป็นทำอย่างนั้นไม่ได้
อุทยานเราไม่มีสิทธิ์เอาอะไรไปตั้งอยู่แล้ว ใช่นะครับ
แม้กระทั่งเอาดอกไม้เอาอะไรไปทิ้งเนี่ยเรา อืม
แม้กระทั่งหินจริงเราก็เอากลับมาไม่ได้เพราะเป็นอุทยานแห่ง
อย่าลืมว่าถ้ำนาคาถ้ำนาคีนี่คืออุทยานแห่งชาตินะ ใช่ครับ
นะฮะพี่เคยคุยกับหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดอยู่ด้านล่างเขาบอกว่า
ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาต้องเอาอาสาเนี่ยขึ้นไปเก็บขยะ
ลงมาแล้วก็ขยะเนี่ยมาแบบสามสี่กระสอบนะ อืม
แล้วต้องเอาลงมาด้วยเพราะมันเป็นความลำบากของอาสาที่ขึ้นไปด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่าทางท่านเจ้าวาดเขาได้บอกว่าถ้าขึ้นไปเนี่ย
ขอให้ไปด้วยใจแล้วก็ขึ้นไปกราบพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยด้วยความศรัทธา
เอาจริงไหมคนที่เขาขึ้นไปแล้วสำเร็จนะ
อะ ไม่ต้องคิดอะไรอย่างพระมะตูมอย่างเงี้ย
ตอนนั้นตูมขึ้นไป ไม่ต้องอะไรดอกไม้เลยอย่างผู้ฉันขึ้นไปอะ ครับ
เขาบอกว่าสิ่งที่ถวายดีที่สุดคืออะไรป่ะสวดมนต์ อืมใช่
มะตูมนี่ไปคือไปถวายลมหายใจ อะไรอย่างเงี้ยไปนั่งสมาธิสาม
ที่ห้าที่โอเคแล้วตรงไหนก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตรงจุดตรงนั้นน่ะสิ่งที่คุณไปทำกันอะ ถ้าคุณไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องหินเป็นไปหินเป็นลายเกล็ดงูนะ อ่าฮะ
เมื่อก่อนพระอะพระอริยสงฆ์อะ เขาปฏิบัติจนสำเร็จบนนั้น ครับ อืม
ถูกต้องหลวง ปู่วังหลวงปู่เสา เขา สำเร็จนั้น หลวงปู่ทั้งหลายหลวงปู่ที่เป็นแบบว่าพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายอะเม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณแค่ไปสวดมนต์หรือแค่ระหว่างทางคุณแค่พุทธพุทธไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ดอกไม้จริงแล้วทางจังหวัดบึงการคุณก็ต้องควบคุมว่าให้กินข้างล่างด้วยซ้ำไปไม่ต้องมีการขายดอกไม้ขายอะไรขึ้นไปข้างบน
สองถ้าคุณรักจังหวัดคุณคุณรักถ้ำคุณวันนี้โฟมก็อย่าใช้
ใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ต้นมะพร้าวไอ้ต้นอะไรต้นกล้วยปลูกกันเข้าไปสิ ถูก
แล้วก็ตัดตองต้นกล้วยมาจะได้อยู่ได้นานนานอ่าใช่
วันนี้เห็นแบบโฟมเฟิร์มอะไรก็เยอะเหมือนกัน แต่คุณกะละแมถ้าสมมติจะขึ้นไปทำพิธีข้างบนจริง ถูก อืม
ข้างบนไม่มีไฟอืมไปเปิดเสียงข้างบนข้างบนไม่มีไฟฮะ
เพราะตัวเองเคยขึ้นไปแล้วตอนหน้าหนาวอะ อือฮึ
ขนาดห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะสี่ห้าโมงเย็นมันเวลาลงอะ
มืดแล้ว ถูกต้องนะครับ มืดแล้วยังต้องใช้ไฟลงเลย
ขวดน้ำเอาขึ้นไปได้นะฮะแต่ถ้าใช้เสร็จแล้วก็ดื่มเสร็จแล้วก็เอากลับลงมา

ฉันว่าได้บุญแล้วล่ะล่าสุดคุณกะละแมเขาออกมาโพสต์ข้อความนะฮะ
จากข่าว ดาราขึ้นถ้ำนาคามีเหตุการณ์ต่างๆเขาก็ขอชี้แจงใช้สิทธิ์ของกระแมชี้แจงว่า
ทุกครั้งที่เขาเดินขึ้นถ้ำนาคาแม่เดินขึ้นด้วยความเคารพทั้งสถานที่ไปหาพ่อปู่แม่ย่าด้วยศรัทธาแบบมือเปล่า
ครับ ไม่เคยจัดโต๊ะบวงสวงไม่มีเปิดเพลงแม่บินถึงสกลนครตอนสายๆนั่งรถเริ่มขึ้นถ้ำประมาณบ่ายโมงนะฮะ
ไกด์แนะนำให้ทำอะไรทุกจุดนะฮะก็ทำตามเพราะตอนนั้น อะ
คุณแม่เขาบอกเขารักและเคารพต่อถ้ำนาคามาก เขาว่าอย่างนั้นเลย อืม ฮะ
ผู้คนมากมายก็มาด้วยศรัทธาเช่นกันทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎ
ตอนไปถึงจุดสการะบูชาบนเขากำลังเรียกคิวคือตอนนี้ตรงหัวพญานาคอะ ต้องมีบัตร
คิว อ่า อ๋อที่เป็นลานที่เป็นลานกว้างๆ อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า ครับ อืม เอาง่ายๆตรงที่เป็นงูอะ ที่เป็นงูอะ นั่นก็ต้องมีบัตรคิว มีบัตรคิวหมดอะ เพราะว่าคนเยอะมาก กำลังเรียกคิวที่ยี่สิบ อืม
เดี๋ยวพาไปหัวใหม่ดีกว่ายังไม่มีคนเมย์ มีคนส่งมาให้พี่แล้วอ๋อจริง
ถ้าไปเดี๋ยวไปหัวใหม่ดีกว่าเมย์อย่าเพิ่งข้างบนไม่ไหวแล้วเมย์คือ
หนูยังไม่เคยไป เลยเนี่ย คนเยอะเราได้บัตรคิวที่หกสิบสี่อ่าฮะ
ทุกคนก็ต้องไปรอเขาบอกตัวกะละแมกะละแมก็บอกรอไปชั่วโมงครึ่ง
จนถึงคิวของเรา จึงเดินเข้าไป แล้วก็ออกตามเวลาที่เจ้าหน้าที่ได้จัด ครับอืม
นี่คุณกะละแมเขาบอกงั้นซึ่งทุกจุดที่สักการะจะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแล
คอยเร่งเราเพราะเกรงว่าตอนลงเนี่ยมันจะมืดเมื่อเราไปกันหลายคนนะฮะ
พยายามไหว้รวมกลุ่มกันเพื่อทำเวลาให้น้อยที่สุดในการสการะบูชา
เพื่อให้ทุกคนต่อมาเนี่ยได้สการะบูชาอย่างรวดเร็ว
พี่ไกด์อาสาเขาบอกว่าแม่เดินขึ้นลงแล้วก็ไหว้ทุกจุดเร็วมาก
จนไกด์บอกว่าช้าลงพักบ้างก็ได้สุดท้ายทุกคนที่ไปกราบสการะบูชาถ้ำนาคา
เพราะต้องการไปทำบุญและมีความเคารพอย่างสูงสุดเสมอนะครับ
อย่าได้ปล่อยข่าวใดที่ไม่จริงอีกเลยขอให้บรมีถ้ำนาคาคุ้มครองทุกท่านนะคะ
งงในงงพักได้พัก นะพี่แม่ก็ออกมาชี้แจงแบบนี้นะฮะ
แต่จริงก็น่าจะขึ้นไปพร้อมกับคนอื่นน่าจะมีผู้พบเจอกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ถูกไหมวันนั้น เพราะว่าคนเยอะด้วยวันนั้นนะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป